เพราะว่ามีเรื่องที่ต้องบอกว่าร้อนฉ่าฮอตมาก

หลังจากที่มีคลิปหลุดสุดสยิวค่ะ
ที่เขาอ้างว่าลักษณะละไม้คล้ายกับนักแสดงดาวรุ่งหนึ่งคน
ซึ่งน่าจะเป็นนักแสดงดาวรุ่งจากซีรีส์ชื่อดังด้วยนะคะ
เขาก็เลยคาดการณ์เดากันไปต่างนานาว่า
หรือว่าจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่อย่างก๊อตอิทธิพัฒน์
ที่กำลังจะมีผลงานซีรีส์แนวชายรักชายค่ะ
โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัว
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้รับการเปิดเผยนะคะว่า
ไม่แสดงความคิดเห็นค่ะว่าคลิปดังกล่าว
เป็นของนักแสดงหนุ่มจริงหรือเปล่า
แต่ยอมรับว่าเขาทราบเรื่องแล้วนะคะ

ยังไม่ส่งผลกระทบใดกับงานในวงการบันเทิงค่ะ
ต้องบอกว่าจากคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลนะคะ

หลายคนเนี่ยคาดเดาไปกันว่าจะเป็นนักแสดงหนุ่มก๊อตคนนี้แหละ
เนื่องจากว่านอกจากหน้าตาที่มันละไม้คล้ายคลึงก็คือ
รอยสักของเขานั่นเองที่ถูกพูดถึงอย่างมากว่า

ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรออัปเดตกันอีกทีนะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวก็แจ้งว่าทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว
แต่ยังไม่มีผลกระทบใดกับงานนะคะ
ใช่แล้วค่ะคือต้องบอกนะคะว่าจริงในวงการบันเทิงบ้านเราก่อนหน้านี้
มันก็มีประเด็นคล้ายกันแบบนี้เกิดขึ้น
บางคนก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองจริง
บางคนก็เป็นคนที่หน้าคล้ายกันนะคะ
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเวลาเท่านั้นนะคะ
ที่จะช่วยเยียวยาทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้
คิดว่าเรามีอุทาหรณ์เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมากพอแล้วนะคะ

ต่อให้มันจะใช่หรือไม่ใช่ก็ตาม

เดี๋ยวรอผลสรุปกันอีกทีให้เขาออกมาเคลียร์อีกทีนะคะ